มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถไปบนถนนประหลโยธิน

เรียกตรวจใส่หน้ากากใส่แมสปิดบังใบหน้า

โดนเรียกตรวจฉี่ที่ริมรั้วบ้าง แล้วก็จับปรับสงสัยจะเป็นตำรวจของสภ.ลำลูกกานะครับแต่ก็มีบางคนเข้าไปบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นของสน.ดอนเมืองมากกว่าไม่รู้ว่าเป็นตำรวจสังกัดโรงพักไหนแต่ทำแบบนี้น่าจะไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะอ้าวท้องที่ไหนลำลูกกาหรือดอนเมืองตรวจสอบกันด้วยนี่มันด่านลอยนะครับยังไงก็ตรวจสอบเพื่อความถูกต้องให้ประชาชนสบายใจ